คุณผู้ชมครับเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยในปีนี้
การก่อสร้างแนวตั้งหรือว่าคอนโดนั้นยังคงเป็นพระเอกอยู่ครับ
แต่ว่าผู้ประกอบการนั้นยังคงให้น้ำหนักในการก่อสร้างแนวราบหรือว่าบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์อยู่นะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
มาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาลทั้งการลดค่าธรรมเนียมการโอนและการจดจำนอง
ที่จะสิ้นสุดในเดือนเมษายนนี้ เป็นปัจจัยหนุนตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้
ที่นอกเหนือจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาล
ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่จะทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ เติบโตได้ถึงร้อยละห้าถึงร้อยละสิบ
เนื่องจากโครงข่ายการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ใน Infrastructure
ไม่ว่ารถไฟในกรุงเทพปริมณฑลสิบเส้นสายสายสีต่าง
แล้วก็ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ แล้วก็รถไฟรางคู่ในกรุงเทพไปทางโคราช ขอนแก่น อุดร
นะฮะ อันนี้ก็ล้วนล้วนแต่จะส่งเสริมภาคอสังหาเนี่ย ให้เติบโตต่อเนื่อง
โดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลก็มีแนวโน้มเติบโตใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ในระดับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่อง
ในปีนี้ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่เน้นการเปิดโครงการที่อยู่อาศัยแนวราบ
เพราะมองว่าเป็นตลาดที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยจริงและยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนที่อยู่อาศัยแนวสูงผู้ประกอบการทุกคนก็ยังคงเดินหน้าเปิดโครงการอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งตลาดคอนโดมิเนียมยังคงเป็นพระเอกหลักของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้
ทั้งเพื่อการอยู่อาศัยและการเก็งกำไร แนวสูงยังเป็นพระเอกอยู่เหมือนเดิมเนี่ยครับเนื่องจากว่าอย่างอื่นขายไม่ค่อยได้ อย่างในปีห้าแปดเนี่ยบ้านแนวสูงเนี่ยครับคอนโดเนี่ยเกิดประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าที่สินค้าที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยครับเข้ามาขายในปี ห้าเก้าเนี่ยที่เป็นคอนโดเนี่ยมีแค่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแสดงให้เห็นว่าบ้านคอนโดที่ขายเร็วคอนโดทั้งหลายจะขายหมดภายในเวลาประมาณสัก สิบหก เดือน
แต่ถ้าเกิดบ้านประเภทอื่นๆจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าเดือน แต่ในภาพรวมของการเปิดโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ในปีนี้จะลดลงจากปีก่อนร้อยละห้า

ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัย
แม้ว่าอัตราดอกเบี้ยจะยังคงอยู่ในระดับต่ำ
และราคาน้ำมันที่ถูกลง ซึ่งส่งผลให้ราคาวัสดุก่อสร้างถูกลงร้อยละหก
สำหรับครึ่งปีแรกนะครับก็คาดว่า ธุรกิจที่เป็นที่อยู่อาศัยตลาดล่างนะครับก็คือกลางกับล่างเนี่ยน่าจะดีขึ้น
ทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคแล้วก็ การซื้อบ้านในตลาดบนน่าจะดียิ่งขึ้น เนื่องจากเศรษฐกิจขยายตัวดีขึ้นในครึ่งปีหลังครับ
นอกจากนี้การแข่งขันยังรวมไปถึงการที่ทุนนอกเข้ามาเชื้อเชิญนักลงทุนของไทยเข้าไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศ
เป็นทางเลือกทั้งเพื่อการลงทุนและเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยในต่างประเทศ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน